ทั้งหลายแหล่แม้กลางวันแสกแต่คนร้ายบุกเดี่ยว
เอาปืนเข้าไปปล้นร้านสะดวกซื้อ
แต่เจ้าของร้านบอกว่าเอ๊ะทำไมคนก่อเหตุหน้าคุ้น
เหมือนเป็นคนในหมู่บ้านเลยนะครับเขาจำได้คุณผู้ชม
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วจอด
ฝนตกพร่ำรถจักรยานยนต์สีขาวนี่
แต่งตัวโอ้โหปิดบังใบหน้ามา มิดชิดเลย นะฮะ คนครับครับ
เข้าไปในร้านขายของชำร้านขายของชำอยู่กันหลายคน
แต่ผู้หญิงกับเด็กไงนี่เอาปืนออกมาแล้วครับ
คมครูนะส่งของมีค่ามาให้หมด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านขายของชำตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้ชายคนนี้เข้าไปนะฮะไปจี้ผู้หญิงสองคนเด็กหนึ่งคนอยู่ในร้าน
อดสร้อยออกมาแหวนนาฬิกาของมีค่าเอามาให้หมดเงินด้วย
แล้วน้องผู้หญิงชุดชมพูตัวนิดเดียวเนี่ยก็ตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกไม่ได้รู้อะไรกับเขาเลยว่านี่เขามาทำอะไร
ยืนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอคนร้ายได้ทรัพย์สินไปทั้งหมดแล้ว
สาแก่ใจแล้วรีบออกจากร้านขับรถหลบหนีไปใช้เวลาก่อเหตุหนึ่งนาทีเท่านั้น
ขี่รถไปเลยรถก็แพงนะเนี่ยนะแต่ขี่มาเป็นโจรนะคุณผู้ชม
นะฮะหลังจากคนร้ายไปนะฮะเจ้าของร้านแจ้งตำรวจสิครับ
นางสามรสลินแพงไทยสงฆ์อายุสี่สิบสามปีเจ้าของร้านบอกว่า
โอ้โหคนร้ายมาสิ่งที่คนร้ายพูดเขาเอาปืนมาบอกว่า
ผมป้นครับเจ๊ถอดแก้วแหวนเงินทองที่ใส่มาให้ผมด้วย
นี่นะฮะแต่หลังจากที่คนร้ายได้ทรัพย์สินไปนะฮะ
คนร้ายยังบังคับให้โอนเงินจากแอปในมือถือด้วย
แต่ตอนนั้นหลานสาวชุดชมพูกิดร้องขึ้นมา
คนร้ายก็เลยกลัวนะฮะวิ่งออกไป
หลานสาววิ่งไปบอกปู่ว่าคนร้ายคนร้ายมาป้น
เด็กนะมีไหวพลิบดีเหมือนกัน

จี้เลี่ยมทองแหวนทองคำเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณเป็นแสนแล้วครับ
ได้แต่ทองไปโชคดีนะหลานร้องขึ้นมาไม่ได้โอนเงินให้เขาไป
คุณโรสลินยังบอกด้วยว่าแม้คนร้ายรายนี้จะแต่งตัวมิชิด
แต่จำอะไรได้รู้ไหม รอยสักที่มือ และจำเสียง
คุ้นเหมือนเป็นคนในหมู่บ้านแล้วมาซื้อของฮะ
คนนี้เหรอ คุ้นฮะอันนี้ก็เลยเปิดดูรูปเลยว่าเอ๊ะ
คุ้นนายคนนี้ชื่อว่าสุธิศาลพิพิธกุล
แล้วเป็นลูกของคนที่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
และคนนี้ ติดยาเสพยาเสพติด
ทำไมถึงจำได้อ๋อที่ผ่านมาก็เคยช่วยเหลือมาตลอด

สืบสวนว่าใช่คนร้ายที่มาปล้นเขาหรือเปล่านะครับ ครับ